เราเฝ้าบอกเฝ้าเตือนบอกว่าอย่านะ
อย่ารวมตัวกันเล่นการพนัน

อ้าวเป็นไง

คุณเจ้าหน้าที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเลย

คนที่เขาเล่นการพนันอยู่ก็นึกว่าอ๋อ

เออก็นั่นสิขาก็ไม่ขาดนี่นะ

ต่างคนต่างบอกว่าอ๋อไม่ได้ตามไม่ได้ตาม

เจ้าหน้าที่มาก็วิ่งหนีแตกกระเจิงเข้าไปในป่ากันนู่นแหละครับ
โอ้โหนักพนันกว่าสิบคนนะ

ที่บริเวณป่าละเมาะบ้านหนองตาใกล้หมู่สิบหกตำบล
อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ

คนละทิศคนละทางแต่ บางคนลืม
ลืมอะไรไป ดู ลืมอะไร
บ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง

เออทิ้งมอเตอร์ไซค์จักรยานรองเท้าก็ว่ากันไป

โหเด็กน้อยเขาก็ไม่รู้อะไรวิ่งตามก็ไม่ทัน

แม่ สุดท้ายทำไงเนี่ย
สุดท้ายผู้ปกครองที่มาเล่นการพนันแล้ววิ่งหนีไป

เอาลูกมาด้วย แล้วโถเอ วิ่งไปคนเดียว
คุณมาทำอะไรที่มันผิดกฎหมายแล้วเอาเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
แล้วดูสิครับทยอยกันมาทยอยกันมา

เพราะสุดท้ายพอวิ่งหนีไปก็ไม่รอดอยู่ดี
ขึ้นรถไปง่ายอะจบแล้ว นั่นน่ะสิ

นี่แต่ละคน นักพนันทั้งนั้น
รวมแล้วทั้งหมดสิบสี่คน
เป็นทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงรวมกันนะฮะ
แล้วก็ถูกดำเนินคดีกันไปตามกฎหมาย
อย่างที่บอกถ้ามาเล่นการพนันช่วงนี้มันโดนสองเด้ง

แล้วก็ฝ่าฝืนในเรื่องของพรกรฉุกเฉิน

ใช่แต่คือเขาก็บอกว่าจริงเดี๋ยวเจ้าหน้าที่
เขาจะนำลูกพาลูกเด็กไปส่งที่บ้านก่อน
แล้วก็เดี๋ยวผู้ปกครองก็ถูกดำเนินคดีกันไป

เอาเด็กมาอยู่ในวงไพ่แบบนี้
วงแบบว่าการพนันแบบนี้มันไม่ดี
นะคุณผู้ชมอย่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับเด็กเลยนะคะ